ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่แพทย์หน่อยดีกว่า
ว่าการเดินแบบในวัยสามขวบอีกครั้งของน้องจะเป็นยังไง
ลาเป็นยังไงไม่ธรรมดานะคะ
เน้นใช้จังหวะกระโดดโลดเต้นเป็นหลัก

เห็นไหมกว่าจะออกมาเดินเนี่ยเดินแค่นี้แม่แพทย์บอกลุ้นแทบตาย
สาเหตุก็เพราะว่ากลัวลูกชายเนี่ยเขินแล้วไม่เดินตามที่ซ้อมเอาไว้
แต่ว่าแม่แพทย์ฝากบอกนะเอาจริงใครจะจ้างลูกชายจ้างได้
ช่วงนี้ลูกปิดเทอมแม่ก็พาไปด้วยได้แม่ว่างแม่ว่าอย่างนี้
แต่บอกเลยคุณแม่เนี่ยสุดจะลุ้นเพราะว่านับวันเนี่ย
ยิ่งโตขึ้นเรื่อยเหมือนกันนะเฮียเรสเนาะแล้วยิ่งโตความสนความกวนเนี่ยยิ่งเยอะขึ้นนะคะ
ขนาดวันไปงานเปิดตัวหนังแม่เนี่ยยังกระโดดขึ้นเวทีไปนั่งตักลุงโอ๊ตเลย
หลายคนแซวว่าภาพครอบครัวหรือเปล่าพ่อแม่ลูกเลยนะเนี่ย
แม่ลุ้นมากอย่าเรียกว่าเดินแบบเรียกว่ากระโดดแบบ
คือจริงตอนเด็กเขารับคำสั่งง่ายกว่านี้
อันนี้แพทย์พูดจริงแต่พอโตมาเขาเริ่มเป็นตัวของตัวเอง
เขารู้จักเขินรู้จักอายลุ้นอยู่หลังเวทีตลอดว่าเขาจะทำได้ไหม
เขาเริ่มมีความเขินแล้วอย่าลืมว่าหน้าเวทีคนแบบหูเต็มหมดเลยใช่ไหม
เรารู้สึกว่าเราโอเคคือเราไม่ได้ต้องการให้ลูกเราเดินแบบ
เลสมันจะพังแล้วลูก มันจะพังแล้วลูก
ที่เห็นว่ากระโดดกระโดดแล้วทำปากอย่างนี้

สงสัยต่างคุณโอ๊ตเขานุ่ม